แม้ว่านักวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทยนะคะจะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว
แต่ว่าพลาดโอกาสไปโอลิมปิกเกมฝากผลงานไว้อย่างยอดเยี่ยมมากค่ะ
วันนี้นะคะพิชชี่จะพักเรื่องราวของการแข่งขันในสนามไว้สักนิด
และไปดูสเปคหนุ่มในฝันของสาวๆกันค่ะว่านักวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทย
เขามีหนุ่มในฝันหน้าตาเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานค่ะ หากพูดถึงญี่ปุ่นตอนนี้หลายคนคงจะคิดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกรอบคัดเลือกที่สาวไทยเองก็กำลังขับเคี่ยวอยู่เช่นกันนะฮะ แต่จะว่าไปแล้วอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือแฟชั่นดีๆ แล้วก็รูปร่างหน้าตาผิวพรรณของวัยรุ่นแห่งแดนอาทิตย์อุทัยที่ทำเอาโอ้โหขยี้ใจสาวไทย
แต่คราวนี้เราจะมาลองดูความคิดเห็นของนักตบลูกยางสาวของเรากันว่า
ระหว่างญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยแม่ชายหนุ่มของประเทศไหนจะหน้าเจี๊ยะแล้วก็แซ่บกว่ากัน
เอาล่ะไปเริ่มต้นกันที่น้องแนนทัศน์ดาวนึกแจ้งนะครับ
ที่ตอบสั้นด้วยความเคอะเขิน
มองว่าใครหล่อกว่ากันครับ
ไทยหล่อกว่าเยอะ
หนุ่มไทยหล่อกว่าเยอะ
ขณะที่อัชราพรคงยศนักตบสาวฟอร์มที่กำลังสดมาก

จะแปลกแหวกแนวขนาดไหนไปฟังน้องเพียวพูดครับ

นักตบตัวเก่าของทีมที่มั่นกับหนุ่มนักวอลเลย์ไปแล้วเมื่อปี

หนุ่มไทยกับหนุ่มญี่ปุ่นเหรอที่ชัดเจนเลยนะคะ
หนุ่มญี่ปุ่นกันคิ้วอะหวั่นไหว
มีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นเกย์
ไม่ชอบเลยผู้ชายกันคิ้วชอบผู้ชายไทยค่ะ
สำหรับสาวสวยฝีมือยอดเยี่ยมอย่างซาร่านุสลาต้อมคำคนนี้
ก็เป็นขวัญใจของหนุ่มไทยทั่วประเทศเลยนะฮะ
ว่ากันอย่างนั้นซาร่าจะมองหนุ่มทั้งสองประเทศอย่างไรครับ
แตกต่างกันยังไงเหรอ ญี่ปุ่นก็น่ารักนะ คนไทยก็ดูดีนะ เท่มีเสน่ห์แต่ว่า ไม่รู้ว่าชอบฝรั่งอะ พูดเล่นพูดเล่นแบบแตกต่างกันไงเหรอ ไม่แตกต่างหรอกแล้วแต่คนชอบผู้ญี่ปุ่นก็ขาวๆน่ารักน่ารักงี้ ผู้ชายไทยก็คมเข้มก็มีตี๋ๆก็เลยอะไรอย่างงี้ค่ะ เอาละครับปิดท้ายด้วย
สาวใต้ในตาหวานฉ่ำ
อย่างแป้นปียนุษย์แป้นน้อยด้วยความสดใสน่ารักแบบนี้
จะชอบหนุ่มแบบไหนไทยหรือญี่ปุ่น

ไม่ชอบตีตีขาวๆติ่มติ่ม
ชอบคนไทยดุๆเข้มๆ

ทั้งหมดก็คือสีสันเล็กน้อยจากขอบสนามนะครับ
ทีมงานไทยรัฐทีวีชุดฟรุ้งฟริ้งรายงาน
ไปแล้ว บ๊ายบาย ปูนปูน
แหมแหมหนุ่มตั้งใจฟังกันใหญ่เลยนะคะ

พรุ่งนี้ค่ะวันนี้นะคะนักวอเล็กบอลสาวไทย

เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ